กลับมาไทยรัฐทันข่าวคิงคู่ขวัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้คึกคักจริงสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูในเขตจังหวัดนทบุรีกันหน่อย
มีคนเขาบอกว่าไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว
และประชาชนยังทยอยเดินทางออกไปเป็นจำนวนมากจนถึงตอนนี้
แม้ว่าแดดจะร้อนจัดเขาบอกว่าสู้แดดกันแบบ สุดๆ อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามได้กับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับเหลือไม่ถึงอีกสองชั่วโมงดีแล้วนะครับ
สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับที่ศาลาว่าการของจังหวัดนนทบุรี
ในตอนนี้ประชาชนยังทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สำหรับใครที่รถติดจนถึงบริเวณแยกของตลาดนกฮูกครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่กังวลว่าจะมาทันหรือว่าไม่ทันนะครับหากคุณผู้ชมเดินทางมาถึงที่บริเวณจุดของคูหาการเลือกตั้งแสดงตัวตน
ก่อนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็สามารถที่จะเข้าคูหาแล้วก็ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ทันนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ารวมไปถึงช่วงบ่ายที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเก็บข้อมูล
แล้วก็เอาภาพบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าของจังหวัดนนทบุรีคนกว่า สามหมื่นสามพัน คนมาที่นี่ครับ
สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
มีพื้นที่ให้บริการการเลือกตั้งล่วงหน้าแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ภาคบวกกับ หนึ่ง พื้นที่ในเขตนะครับ
รวมเป็นทั้งหมด หก จุดบริการการเลือกตั้ง แต่ว่า หก จุดนี้เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจและตื่นตัวในการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้นะครับ
จำนวนคนที่ลงทะเบียนไว้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนสำหรับคูหาการเลือกตั้งในช่วงบ่ายที่ผ่านมาคนยังเยอะนะครับ
เหมือนกันกับช่วงเช้าแทบไม่ต่างกันเลยครับคุณผู้ชมเยอะทุกจุดให้บริการ
ส่วนใหญ่ที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าบอกว่ากลัวนะครับว่าวันจริงคือ สิบสี่ พฤษภาคมจะไม่ว่าง ฉะนั้นเนี่ยขอมาใช้สิทธิ์ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองฮะ ส่วนที่ประชาชนที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้บอกว่าการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอยากให้ปัญหาได้รับการแก้ไขที่ผ่านมามองว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ยังแก้ไขไม่ตรงจุดไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็นนะครับขณะที่บางคนบอกว่าหากใครรับเงินจากการ

เขียนเขตผิดที่บริเวณหน้าซองนะครับซึ่งหลายคนก็มีทั้งตรวจสอบแล้วก็ทักท้วงหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูก็หย่อนบัตรลงไปนะครับทำให้ได้เลือกคนที่ไม่ต้องการในเขตพื้นที่อื่นแทนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีความสับสนแล้วก็คาดเคลื่อนในเรื่องของบริเวณซองหน้าซองนะครับของบัตรเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ
ราะว่าอย่างคูหาที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยคุณผู้ชมครับบางคูหาก็เขียนซองเนี่ยตามภูมิลำเนาของผู้ที่มีใช้สิทธิการเลือกตั้งอย่างผมอยู่สุโขทัยเขตสี่ก็เขียนว่าพื้นที่ของสุโขทัยเขตสี่แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับแต่ว่าบางพื้นที่ก็เขียนเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเขตหนึ่งแต่ว่าเลขไปรษณีย์เนี่ยถูกต้องนะฮะมันก็เลยเป็นการสับสนของเจ้าหน้าที่เองด้วยรวมไปถึงคนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่นี่กันด้วยว่าสรุปแล้วต้องถามกกต.ครับว่าหน้าซอง
ข้อมูลเยอะเลยนะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเอาอย่างนี้ตัวเราอะจะไปเลือกตั้งเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์
ถ้ามันไม่ใช่เดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่เลย

ข้อมูลเบื้องต้นสามารถเช็คได้ผ่านเว็บไซต์ของกรมการปกครองนะฮะ
หลังจากนั้นก็จะขึ้นข้อมูลว่าชื่อเราเขตเลือกตั้งของเราอยู่เขตไหนจะต้องไปเลือกตั้ง
ที่ไหนสถานที่ที่ไหนและลำดับรายชื่อของเราลำดับที่เท่าไหร่

แล้วพอไปถึงเราไปรีเช็คอีกทีหนึ่ง
หรือว่าตรวจสอบลำดับรายชื่อดูว่าตรงกันไหม
และเมื่อเจ้าหน้าที่เขาเขียนให้เราแล้วต้องเช็คอีกรอบหนึ่ง เช็คอีกรอบ

นี่คือสิทธิประโยชน์สิ่งที่เราจะต้องหวงแหนแล้วก็รักษาเอาไว้
นะฮะเห็นว่าอีกหนึ่งจุดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก
นั่นก็เป็นอีกจุดที่มีคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเยอะ มาก เยอะ มาก
เลือกตั้งกลางในกรุงเทพมีคนเป็นลมเยอะเหมือนกันนะ

แต่เพื่อประชาธิปไตยใจสู้กันมากครับ
ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สลับ